คุณผู้ชมอีกข่าวหนึ่งคือต้องบอกว่าอ่านแล้วเราก็ขมวดคิ้วตามจริงนะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ผู้หญิงคนนึงนะคะเป็นเยาวชนนะคะอายุสิบเจ็ดปีถูกผู้ปกครองพาไปแจ้งความ
คือน้องเนี่ยมีผู้ชายรุ่นราวคราวพ่อมาจีบมาชอบพอแล้วก็พาไปเที่ยวผับ
น้องอายุสิบเจ็ดปีนะ พาไปเที่ยวผับต่างๆตามจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หึงหวงมาก ครับ
ไม่ยอมให้คบเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายไม่ให้ไปไหนด้วยกันเลย
จนกระทั่งวันหนึ่งน้องจะไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ยอมให้ไปเลยทะเลาะกัน
สุดท้ายโพสต์โซเชียลประจานน้อง น้องก็เลยต้องเล่าเรื่องบอกเรื่องราวให้พ่อให้แม่ฟัง
สุดท้ายต้องพามาแจ้งความกันประเด็นก็คือว่าน้องบอกน้องถูกกระทำชำราว เจ็ดถึงแปด ครั้งด้วย
แต่น้องได้เงินฟังฟังลองฟังดูก่อน
เนี่ยค่ะเยาวชนวัยสิบเจ็ดปีเป็นนักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คือ ผู้ปกครองเนี่ยพาน้องมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพแม่ปิง
เพราะว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งโพสต์ประจานทำให้เสียหาย
คือโพสต์ทำนองว่าเคยร่วมหลับนอนกัน
น้องเล่าให้ฟังบอกว่ารู้จักกับผู้ชายคนนี้ตั้งแต่เมษายนปีนี้แหละ
ฝ่ายชายมาชอบน้องแล้วก็เหมือนมาจีบอะค่ะ
พาไปเที่ยวตามสถานบันเทิงต่างในเชียงใหม่เที่ยวได้ด้วยนะทั้งที่อายุแค่สิบเจ็ด
น้องบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นแฟนค่ะแต่ผู้ชายคนนี้ หึงเธอเหมือนเป็นแฟนเลย
ไม่ยอมให้เธอคบเพื่อนวัยเดียวกันทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายขู่ทำร้ายตลอดเลย
จนกระทั่งสามพฤศจิกายนทะเลาะกันเพราะว่าเธออยากไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ผู้ชายไม่ยอม
ยืนยันจะไปผู้ชายก็เลยข่มขู่ว่าจะทำร้ายเพื่อนเลยตัดสินใจบอกเรื่องนี้ให้กับแม่
ให้แม่รู้พอแม่รู้แม่ก็โทรไปต่อว่าฝ่ายชายว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวเธออีก
ฝ่ายชายก็เลยโกรธแล้วก็เป็นที่มาของการโพสต์ประจานครั้งนี้
ที่สำคัญก็คือน้องบอกว่า ผู้ชายคนนี้ชวนเธอไปร่วมหลับนอนด้วย เจ็ดถึงแปด ครั้ง
แต่ละครั้งให้เงินประมาณห้าถึงหกร้อยบาท คนก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ปฏิเสธอะ
เธอบอกว่าเธอเคยปฏิเสธแล้วแต่พอเธอปฏิเสธเนี่ยผู้ชายก็ขู่ข่มขู่บอกว่า
จะทำร้ายเพื่อนจะทำร้ายคนรอบข้าง
เขาก็พาหนูเข้าสถานบันเทิงนู่นนั่นนี่
แล้วเหมือนว่าเวลาหนูไปเที่ยวกับเพื่อนหนูก็จะเที่ยวแบบไม่สนุก
เพราะเขาจะให้คนตามหนูตลอด แล้วเวลา เวลาหนู เขาให้หนูไปนอนด้วย
เหมือนว่าเขาจะเอาหนูไปนอนด้วย เวลาถ้าหนูไม่ไปเขาก็จะขู่แบบว่า
อยู่กับเพื่อนคนไหนคนนั้นก็จะโดนแบบเขาจะขู่แบบจะขู่ทำร้ายอะค่ะ
แล้วก็แบบ ถ้าหนูไม่ไปด้วยเขาก็จะขู่ทำร้ายเพื่อน
ก็คือ หนูเวลาไปนอนคือหนูต้องสมยอมทั้งที่หนูไม่เต็มใจ
แน่นอนพ่อแม่รู้เรื่องไม่มีพ่อแม่คนไหนรับได้ค่ะ
พ่อเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบปีนะอ้างตัวเองว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
คุมบ่อนมีลูกน้องเป็นกาดตามผับต่างครอบครัวก็เลยกลัว
เลยเป็นที่มาของการมาแจ้งความส่วนแม่เนี่ยบอกว่า
แม่เคยโทรคุยกับผู้ชายคนนี้แล้วนะบอกให้เลิกยุ่งกับลูกสาวแม่ก็ไม่ยอม
สุดท้ายแม่รับไม่ได้จริงที่มากระทำชำราวลูกสาวแม่

จะทำอะไรก็ทำ เขาบอกบอกเมื่อวานเนี่ยบอกว่าเลิกยุ่งกับลูกกูได้แล้วพูดอย่างเงี้ย ไม่ต้องมายุ่งกับมันแล้ว เขาบอกว่าไง
เป็นเจ้าของมันเหรอจะมาขู่ฆ่ามันผมไม่
ก็อ้างก็อ้างตัวเองหมายความว่าเขาเป็นคนดูแลคุมบ่อนเก็บสวยกับอะไรพวกนี้
ตามเป็นกาดผัดในผับ
เก็บเงินบ่อนตรงนั้น ก็ลักษณะนั้นนะครับ

ใช้ลูกน้องไปขู่เขาไม่ใช่ตัวเขาไม่ได้ตัวเขาไม่ได้ไปนะ
แต่เขาใช้ลูกน้องเขาไป ทำร้ายเพื่อนทำร้ายเพื่อนลูกสาวไง
เมืองต้นรองผู้กำกับการสอบสวนสภแม่ปิงรับเรื่องเอาไว้แล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เพื่อตรวจหาร่องรอยการถูกกระทำชำราวก่อน
แล้วก็จะให้พนักงานสอบสวนหญิงกับสหวิชาชีพเนี่ย
สอบปากคำถามถึงเรื่องรายละเอียดที่มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าชายคนที่ถูกกล่าวอ้างมีส่วนเกี่ยวข้องจริง

ก็ต้องสอบสวนเด็กด้วยเพราะว่าก็ไปกับเขาหลายที่เหมือนกันนะฮะ